หลายคนคงอยากจะไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
แนะนำแบบนี้นะคะว่าถ้าใครจะขึ้นเหนือ

อากาศหนาวแล้วก็หนาวจัดบางพื้นที่

ส่วนตอนกลางของประเทศก็จะเห็นนะคะว่า
ช่วงนี้หลายพื้นที่จะประสบปัญหากับภัยแรงแบบนี้

ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคให้ประหยัด
รวมถึงงดน้ำในการทำการเกษตร

ประคองให้ถึงช่วงของหน้าฝนนะคะ

จากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ปัจจัยหลักที่ส่งผลทำให้สภาพอากาศ
ในประเทศไทยแปรปรวนก็มีมาจากเรื่องของลม
ก็คือมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงจากจีนแผลลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ส่งผลให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็นถึงอากาศหนาว
โดยเฉพาะยอดดอยยอดภูอุณหภูมิลดต่ำลงแล้วอาจจะเกิดน้ำค้างแข็งได้
ขณะเดียวกันนะคะยังกดลมให้นะคะให้เกิดเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมบริเวณทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามัน
รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกด้วย
ก็จะทำให้ในระยะนี้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกอยู่นะคะประมาณร้อยละยี่สิบถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกหนักมากหน่อย
ก็คือแถบตอนล่างนับตั้งแต่แถบจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาพื้นที่แบบนี้สีเข้มๆอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดฝน
แล้วก็จะคำนวณนะคะจากโมเดลจำลองอากาศเนี่ยตลอดทั้งวันเนี่ยพื้นที่บริเวณนี้ก็จะมีฝนตกต่อเนื่องเลย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ภาคใต้ระวังกันหน่อยสังเกตจากคลื่นนะคะภาพนี้นะคะ
ก็จะทำให้เราเห็นเรื่องของคลื่นที่จะเกิดขึ้นในแถบภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเยอะหน่อยนะคะ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เฝ้าระวังเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของการดูแลสุขภาพป้องกันตัวเองก็ต้องดูแลด้วยเหมือนกันนะคะ
ขณะที่หลายพื้นที่ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของภัยพิบัติต่าง
เรามีข้อมูลจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภนะคะให้ข้อมูลเรื่องของพื้นที่
ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเอาไว้ให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดแบบนี้
ถ้าเป็นตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะคะ
แถบจังหวัดเลยน้องคาย จังหวัดแถบแถบติดกับเพื่อนบ้านนี้นะคะ
จะมีปัญหามีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของอากาศหนาวอากาศเย็น
ส่วนลดลงมาตอนกลางของประเทศส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปัญหาเรื่องภัยแล้งหรือไฟไหม้ป่า
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าอากาศมันแรงน้ำมันน้อยโอกาสที่จะเกิดไฟไหม้แบบนี้ก็มี
ขณะที่ภาคใต้จะเห็นเลยนะคะฝนฟ้าขนองจะมีโอกาสเกิดขึ้นเยอะรวมถึงคลื่นลมแรงด้วย
พื้นที่สีเขียวนั้นจะเป็นเพียงแค่การแจ้งข่าวนะคะ
ส่วนพื้นที่สีน้ำเงินตอนบนกับตอนล่างนั้นคือต้องเฝ้าระวังค่ะ
ก็เป็นการคาดการณ์ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ
อย่างไรก็ตามดูแลสุขภาพให้ดีและมีความสุขกันมากนะคะ